เนี่ยค่ะก็มาดูอีกเรื่องหนึ่งบนถนนเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
รถใหญ่กับรถแรงรถเร็วค่ะ
ขับปาดกันไปปาดกันมาบนท้องถนนเพื่อนร่วมทางไม่มีใครกล้าแซงเลยค่ะ
กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายสองคันนี้ลงมาทำร้ายร่างกายกันบนท้องถนนค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ้าว

พี่คะพอดี อ่าจะมีกระบะกับสิบล้อค่ะ
เขาขับปาดหน้ากันไปมาอยู่ที่เส้น ตะพงอะ อุ้ย
ค่ะ ไปไปจันทร์นะคะ เนี่ยไม่ไม่มันขวางถนนน่ะ
อันนี้คือช่วงช่วงท้ายแล้วนะคุณนัทพงศ์ค่ะ
เพราะว่าคือก่อนหน้าที่เขาจะโทรแจ้ง
คือรถของคุณกาเซ็นกับน้องมาด้วยกัน
เส้นระยองทางไปอำเภอแกลงก่อนถึงเสม็ด
คือรถที่ตามมาเขาเส้นนี้เขาจะไปจันทบุรี

รถตู้คอนเทนเนอร์กับรถกระบะ
ขับปาดกันไปปาดกันมาเป็นระยะทางเกือบสิบกิโลค่ะ

นะคะก็ เหมือนกับรถกระบะจะถูกรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เฉียวชนเข้าอะค่ะ

แล้วก็ลงมาวางมวยกันบนถนนอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
แน่นอนรถข้างหลังไปไม่ได้เลยเพราะว่าเนี่ยขวางถนนอยู่
ก็เลยทำให้มีการโทรแจ้งตำรวจเพื่อให้เข้ามาระงับเหตุนะคะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่กล้องหน้ารถก็บันทึกเอาไว้ได้นะ

จอดตรงนี้เลยแล้วก็ลงมาวางมวยกันแบบนี้
ก็ไม่ทราบนะคะว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้จบลงยังไงนะคะ
เพราะว่าคุณกาเซ็นบอกว่าหลังจากน้องในรถโทรแจ้งตำรวจแล้วเนี่ย
เขาก็ต้องหาช่องทางแล้วก็ต้องไปต่อเพราะว่าต้องรีบไปนะคะ
แต่นี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เพื่อนร่วมทางบนถนนก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันค่ะ

ไปที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ